คุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้ค่ะเป็นเรื่องที่ต้องเตือนเลยนะว่าเออมันเกิดขึ้นจริงมีผู้เสียหายเขาบอกว่าเขาทำกระเป๋าหายแล้วใบขับขี่เขาหาย
ปรากฏว่ามีคนนำใบขับขี่ของเขาไปขึ้นเงินรางวัลลอตเตอรี่ปลอม หลายพื้นที่เลยอะค่ะคือใบขับขี่ก็จะคล้ายกับบัตรประชาชนมีราย ละเอียดของตัวเราไง อืมอ่า
มีรูปภาพมีหมายเลขสิบสามหลักอะไรแบบเนี้ยครับเออแล้วเอาไปขึ้นเงินหลายพื้นที่เลยนะแล้วคนร้ายอะคือไม่ขึ้นเงินที่แบบเป็นรางวัลใหญ่แต่เป็นลอตเตอรี่ปลอมนะ
ไปขึ้นเงินรางวัลที่ไม่เยอะมากเต็มที่อะรางวัลถี่สี่เลขหน้าเลขท้ายอะไรแบบเนี้ย แล้วตัวเจ้าของบัตรเป็นผู้เสียหาย แต่กลายเป็นว่าถูกเจ้าหน้าที่เรียกไปสอบปากคำอะ ว่าไปเอาลอตเตอรี่ปลอมไปขึ้นเงินรางวัลนะคะ อืม ครับครับ
วาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสองก็คืองวดล่าสุด
แล้วเอาใบขับขี่ของน้องไปแสดงตัวขึ้นเงินรางวัล
สิบแปดธันวาคม เราต้องเบลอหน้าไว้ก่อนนะครับ
เพราะว่าถือว่ายังเป็นผู้ต้องสงสัยอยู่ อ่าเดี๋ยวถ้าเกิดเขาชัดเจ ใช่
แล้วตำรวจแจ้งข้อหาดำเนินคดีเปิดเผยเรียบร้อยแล้วค่อยว่ากันอีกที
แล้วทำไมถึงขึ้นเงินได้อะไรอย่างนี้นะคะ
วันนี้ค่ะตัวผู้เสียหายก็ให้ข้อมูลกับคุณระวีการแก้ววิจิตนักข่าวของเรา
บอกว่าบัตรที่หายไปก็คือมันหายไปทั้งกระเป๋าใบขับขี่ก็หาย
บัตรประชาชนก็หายมารู้อีกทีคือตอนจะหยิบใช้อะอ้าวมันไม่อยู่
ตอนนั้นยังใช้ชื่อเดิมค่ะใช้ชื่อว่านัทธวุฒิบุตรนามดี
ไปแจ้งความเอาไว้ที่สพสวรรคโลกซึ่งเป็นท้องที่บ้านเกิดอืม
ตำรวจบอกว่าไม่ต้องแจ้งความก็ได้ก็ไปทำบัตรใหม่ได้เลย
ใบขับขี่หายนะ ใช่ไม่ต้องแจ้งความก็ได้ไปทำบัตรใหม่ได้เลย
ช่วงกุมภาพันธ์ปีหกศูนย์ ตัวนายนัทธวุฒิเขาไปเปลี่ยนชื่อ
เป็นวัยทยากรานแต่นามสกุลเดิม ก็เอาใบเปลี่ยนชื่อ
ไปยื่นทำบัตรประชาชนใหม่พร้อมกับทำใบขับขี่ใหม่
ตอนนั้นก็ไม่เอกใจอะไร เดือนสิงหาคมที่ผ่านมามีหมายเรียกค่ะ
ส่งไปตามที่อยู่ตามภูมิลำเนาคือจังหวัดพิศนุโลก
ก็เลยเพิ่งมารู้ตัวว่าคนร้ายเอาใบขับขี่ชื่อเดิมอะค่ะ
ไปก่อเหตุกระทำความผิด มีผู้ค้าลอตเตอรี่ที่ถูกคนร้าย
เอาลอตเตอรี่ปลอมไปขึ้นเงินรางวัลก็ติดต่อมา
ส่งรูปคนร้ายมาให้ดูเขาก็เลยโพสต์เฟซบุ๊ค
ประกาศตามหาที่ให้ดูภาพไปเมื่อสักครู่อะค่ะ
เพราะว่าเขาบอกว่าโอ้โหกระทบเยอะต้องเสียเงินค่ะ
เดินทางไปยืนยันตัวตนตามหมายเรียกอะแล้วก็ถูกเข้าใจผิดว่าเป็นคนก่อเหตุด้วยอะ
ถูกมองไม่ดีด้วยอะไรด้วยอยากให้ตำรวจจับคนร้ายที่สวมรอย
เอาใบขับขี่เขาไปก่อเหตุมาดำเนินคดีให้ได้แล้วก็ที่โพสต์เรื่องนี้ก็คืออยากจะเตือนภัย
ว่าเอกสารสำคัญต้องเก็บให้ดีต้องระวัง
รูปภาพคนร้ายที่ผมได้มาเนี่ยคือเป็น ผู้เสียหายที่เขาโดนปลอม
ลอตเตอรี่เนี่ยครับส่งมาทางช่อง inbox ของผมนะครับ
ว่าแบบมาทำความผิดที่นี่อีกแล้วนะใช่ครับเขาก็เลยผมก็ได้มีการติดต่อ
แล้วก็พูดคุยกับเขาว่าผมเป็นเจ้าของบัตรนะที่ทำหายไป
อย่างเงี้ยครับเขาก็ผมก็ได้อธิบายให้เขาได้เข้าใจอย่างเงี้ยครับ
ก็กระทบหลายด้านนะครับพี่เกี่ยวกับทางด้านการเรียนแล้วก็คนแบบ
ระแวกใกล้เคียงตัวเราอย่างนี้ว่าเฮ้ยมันใช่เราไหมอะไรอย่างนี้
เขาด่าผมว่าโง่ว่าทำไมไม่ไปแจ้งความผมจะบอกว่าผมอะไม่ได้โง่หรอกครับ
เวลาคือเอกสารสำคัญหายเนี่ยผมต้องไปแจ้งความอยู่แล้ว
แต่ทีเนี้ยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาเขาบอกกับผมว่าอ่า
การที่ใบขับขี่หายเนี่ยไม่ต้องแจ้งความให้สามารถไปทำใหม่ที่ขนส่งได้เลย
ผมก็เลยทำตามที่ตำรวจเขาแนะนำ อืมเนี่ยค่ะ
คือทางผู้เสียหายน้องคนนี้เนี่ยนะคะเขาบอกว่าที่ผ่านมามีหมายเรียกไปที่บ้านเนี่ย
ต่อเนื่องเลยครับล่าสุดห้าพื้นที่นะคะที่คนร้ายเอาใบขับขี่ไป
เอาลอตเตอรี่ปลอมขึ้นเงินรางวัลอะ ไล่เรียงไปแบบนี้ค่ะ
ที่แรกคือที่จังหวัดพิจิตรก็มีหมายเรียกให้ไปแสดงตัว
สิบสามสิงหาคมปีหกสอง แล้วก็มีหมายเรียก จากสภ.พยุหะคีรี
จังหวัดนครสวรรค์ จากสภ.แก่งโสภาจังหวัดพิษณุโลก
ครับ จากสพบ้านเป็ดจังหวัดขอนแก่น จากสพสารพีจังหวัดเชียงใหม่เนี่ย
คนร้ายไล่ไปเนี่ยโอ้โหหลายจังหวัดมากพิจิตรนครสวรรค์
ศนุโลกขอนแก่นเชียงใหม่ หมายเรียกทั้งหมดนี้เป็นหมายเรียกข้อหา
ใช้เอกสารปลอมแปลงการขึ้นเงินลอตเตอรี่ซึ่งก็คือลอตเตอรี่ปลอม
อกจากนี้ยังมีอีกสามจุดค่ะที่ตำรวจติดต่อไปแล้วก็บอกว่า
มีการกระทำความผิดเกิดขึ้นแต่ยังไม่มีหมายเรียกอย่างเป็นทางการ
ทีนี้เพื่อยืนยันความบริสุทธิ์ว่าไม่ได้มีส่วนรู้เห็นในการกระทำความผิดนี้
เมื่อยี่สิบสองสิงหาคมนายวัยทยากรานก็เอาภาพคนร้าย
ที่ได้มาจากเจ้าของแผงลอตเตอรี่แล้วก็เอกสารที่ลงบันทึกประจำวันเอาไว้เป็นหลักฐานที่สภ.เมืองพิษณุโลก
ว่าตัวเขาไม่รู้ว่าถูกใครเอาใบขับขี่ที่ใช้ชื่อว่าณัฐวุฒิบุตรนามดีเนี่ย
ขึ้นเงินรางวัลลอตเตอรี่ปลอมก็เลยโพสต์เอาไว้ด้วยนะคะ
แล้วก็มีการตั้งข้อสังเกตเอาไว้ว่าคือลอตเตอรี่ปลอมที่เอาไปขึ้นเงินรางวัลเนี่ย
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นไม่ใช่รางวัลใหญ่รางวัลที่หนึ่งที่สองอะไรแบบนี้
เป็นรางวัลถี่สี่รางวัลที่ห้าแล้วก็เลือกขึ้นเงินรางวัลตามแผงลอตเตอรี่ที่อยู่ชานเมือง
ซึ่งเป็นแผงเล็กเป็นรายเล็กนายวัยทยากรานผู้เสียหายก็เลยบอกว่าเอาหลักฐานไปบอกกับเจ้าหน้าที่แล้ว
บอกกับตำรวจแล้วแล้วก็โพสต์เฟซบุ๊คเอาไว้ด้วยว่าเขาไม่เกี่ยวเขาไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องเลย
ก็แม่เลี้ยงของนายวัทยากรานนะครับบอกว่า เคยมีหมายเรียกมาที่บ้าน
แต่ตอนนั้นคิดว่าเป็นใบตรวจจับความเร็วเพราะว่าลูกชายขับรถยนต์ไงอ่า
แล้วก็ไปหลายที่เนี่ยนะฮะมาเปิดดูอีกทีหนึ่งอ้าวกลายเป็นข้อหา
ตอนนี้ไม่รู้จะช่วยลูกชายยังไงคือได้แต่สงสารฮะ
เพราะว่าต้องเดินสายแก้คดีอยู่ตลอดเวลาครับ
ที่บ้านก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมคนเขาไปขึ้นบ่อยเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ย
ก็ถามลูกเหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมเขาไปขึ้นบ่อยเหลือเกิน
แต่ลูกก็บอกว่าหนูก็ไม่รู้นะหนูไม่รู้เรื่องหนูก็
เขาบอกว่าหนูก็ไม่รู้ว่าหนูก็อยู่นู่นอะ
เราไม่รู้ว่าทำไมไปขึ้นตรงนู้นตรงนี้บ่อยเหลือเกินว่า
แล้วจะทำยังไงดีล่ะก็ไม่รู้
พอทีนี้ก็บอกไม่รู้ไม่รู้จะทำยังไง
หมายมาแบบนี้เราก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วก็
ได้แต่ภาวนาว่าขอให้จับคนร้ายได้เร็วอะจ้ะ
อยู่ในสุโขทัยที่

เป็นรางวัลที่ห้านะสองหมื่นบาทนะครับ
เธอบอกว่ามิจฉาชีพคนนี้เนี่ยมาขึ้นรางวัลเมื่อเก้าพฤศจิกายนแต่งตัวดีพูดจาฉะฉานทุกอย่างเนี่ยเนียนมากนะ
แต่ก็เอกใจอยู่ว่าโอ้โหทำไมลอตเตอรี่มันเก่ายับจังเลย
เอาโทรศัพท์มือถือมาเปิดแอปพลิเคชันของสำนักงานสลากสแกน บาร์โค้ดดูก็ไม่ขึ้น
เอาโทรศัพท์มือถือของเธอมาลองสแกนบ้างเอ้ยถ้ามันขึ้นว่าถูกรางวัล
ก็เลยไม่สงสัยไง ขอเอกสารยืนยันเขาก็มีภาพใบขับขี่ถ่ายภาพคู่กับลอตเตอรี่อะไรพวกนี้ให้นะครับ
ก็เลยให้เงินไปจากสองหมื่นก็หักค่าขึ้นเงินไปนะฮะก็ให้ไปหมื่นเก้าพันหกร้อยบาท
ไม่มีพิรุธแล้วก็นิ่งเขานิ่งมากเลยเขาก็นั่งนั่งต่อหน้าพี่เนี่ยพี่
ตอนแรกพี่ก็จะยกมือถือหาเขาแล้วล่ะเพราะว่าถ้าเราแอบถ่ายเขาไม่เห็นอยู่แล้ว
แต่เราก็ถ่ายแค่บัตรกับนี้พอดีเราดูที่อยู่ปุ๊บอ้าวคนสวรรคโลก
เราก็นึกว่าถ้ามีปัญหาเราตามได้สวรรคโลกแค่นี้เองแค่นั้นแหละ
แล้วพอถ่ายรูปบัตรกับลอตเตอรี่คู่กันแล้วก็เหลือบมอง
ใช่เหลือบมองเขาเพราะถ้าเป็นคนทั่วไปถ้าอันนี้โดยจากการประสบการณ์ที่ขึ้นมา
ถ้าเป็นมิจฉาชีพถ้าเราทำอย่างนี้ปุ๊บเขาจะมีอาการแบบต้องมีแสดงแล้ว
บางคนก็อาจจะดึงลอตเตอรี่แบบไม่เอาละไปละอะไรอย่างเงี้ยแต่นี่เขาก็นิ่ง
คือแม่ค้าสลากรายนี้เนี่ยบอกว่าคนร้ายมาขึ้นเงินด้วยสลากปลอมเก้าพฤศจิกายน
ไปขึ้นรางวัลที่สำนักงานสลากสิบแปดพฤศจิกายนถึงรู้ว่าถูกหลอก
เพราะว่ามันมีพิรุษอยู่ทั้งหมดสามจุดนะครับ
แต่ทีนี้ไอ้ที่ว่ามีใบขับขี่ที่ไม่ใช่หน้าของคนร้ายมาเนี่ย
แล้วทำไมไม่สังเกตตรงนี้เธอบอกว่าคนร้ายเนี่ยที่เป็นมิจฉาชีพ
แบบพยายามเอานิ้วโป้งเนี่ยบังหน้าไว้เนี่ยฮะ

เราตรวจสอบเรื่องนี้ไปนะครับยังสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะฮะ
อาจารย์ธนวัฒน์พลวิชัยโฆษกคณะกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาล
บอกว่าสำนักงานสลากไม่เคยเปิดรับตัวแทนขึ้นเงินรางวัลนะ
ที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นลักษณะเหมือนกับแผงค้า
อำนวยความสะดวกให้กับผู้ซื้อ

ก็หักเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่กี่ร้อยอะไรก็ว่ากันไป
เขาก็ไปขึ้นที่สำนักงานสลากให้นะครับ
แต่ถ้าจะดูเรื่องของวิธีการตรวจพิสูจน์สลากในเบื้องต้น
เขาก็เผยแพร่ไว้ทางเว็บไซต์นะครับ
ช่องทางต่างในการตรวจสอบก็มีหลายอย่าง

อันนี้แบบสอดเข้าไปนี่ปุ๊บนี่ตรวจได้เลยนะครับ
ไม่สามารถยืนยันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าเป็นสลากจริงนะฮะ
มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้ซื้อสลากไว้ใช้ตรวจสอบว่าสลากที่ซื้อเป็นสลากงวดไหน
แต่ผู้ค้าที่รับขึ้นเงินรางวัลเนี่ย
มันไม่สามารถยืนยันได้ว่าอันนี้เป็นสลากจริงหรือสลากปลอมไง
เขาแค่ดูว่าเลขนี้มันงวดไหน
ก็เลยขอฝากเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ
เรื่องการที่จะมีผู้มาขึ้นรางวัลอะไรพวกนี้ก็ต้องระมัดระวังกันหน่อยนะ
สลากปลอมพวกนี้เอาไปปลอมแปลงแก้ไขดัดแปลง
มีคดีอาญานะครับโทษจำคุกตั้งแต่หกเดือนถึงห้าปี
ปรับตั้งแต่หนึ่งหมื่นถึงหนึ่งแสนบาทนะฮะ ค่ะ
ทีนี้ค่ะทางเว็บไซต์ของกรมการขนส่งทางบกนะคะ
ก็บอกว่าจริงแล้วการขอใบแทนใบขับขี่
กรณีชำรุดหรือศูนย์หายหรือแก้ไขรายการใบขับขี่
จะต้องมีเอกสารหลักฐานประกอบหลายอย่างนะคะ
คือหนึ่งในนั้นเนี่ยจะต้องมีบันทึกถ้อยคำ
หรือใบแจ้งความในกรณีศูนย์หายด้วย
ครับ ตกลงเราต้อง แจ้งความไหม แจ้งหรือ

ก็เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาแนะนำว่ายังไงไปลงบันทึกประจำวันไว้ก่อน

บัตรประชาชนใบขับขี่หายอะไรพวกนี้เนี่ย
เอาล่ะไปทำได้เลยก็จริงอะไรพวกนี้